หางานที่ไปทำงานในต่างประเทศเนี่ยถือว่าเขาเนี่ยก็ไป เขาเรียกอะไรอะไปขุดทอง
คือก็อาจจะได้เงินมากกว่าการที่เขาจะทำงานอยู่ในประเทศไทยแหละ
แต่ถ้าเคาะร้ายเสียชีวิตเคาะร้ายเสียชีวิตการจะนำศพทั้งศพกลับมานะครับประกอบพิธีชาปนกิจที่บ้านเรา
โอ้โหคุณผู้ชมค่าใช้จ่ายมันสูงมากใช่
คนงานคนนี้เสียชีวิตที่เกาหลีใต้ครับเขาก็ช่วยกันแล้วนะ
เผาศพที่นั่นแล้วนำเท่ากระดูกกลับมา
พอเท่ากระดูกกลับมาบรรยากาศเป็นแบบนี้แหละครับ
โพสต์คลิปที่คุณย่ากับครอบครัวร้องไห้กอดกล่องเท่ากระดูกของนายโชติพัฒน์
คงดอนหันอายุยี่สิบหกปีนะครับ

คือโชติพัฒน์เนี่ยไปทำงานที่เกาหลีใต้ครับ
แล้วเสียชีวิตด้วยภาวะหัวใจล้มเหลวเมื่อสิบห้าสิงหาคมแล้วนะ
จากนั้นคนไทยในเกาหลีใต้ช่วยกันที่ผมบอกไง
เอาศพกลับมาทั้งทั้งตัวตัวเนี่ยนะโอ้โหแพงแพงมากครับ
ก็ช่วยเหลือค่าใช้จ่ายในการเผาศพกันที่นู่นก่อน
แล้วส่งเท่ากระดูกกลับประเทศไทยนะครับ
โดยมีเจ้าหน้าที่สายทานสะพานบุญเป็นตัวแทน
เอาเท่ากระดูกไปมอบให้กับครอบครัวเมื่อสามกันยายนที่ผ่านมา
ล่าสุดผู้สื่อข่าวนะครับไปที่บ้านเลขที่สี่สิบสองหมู่ห้า
บ้านโนนสง่าตำบลโนนเมืองอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพู
ไปพบกับครอบครัวของคุณโชติพัฒน์ผู้เสียชีวิตนี่แหละ
กำลังจัดพิธีทำบุญตามประเพณีแบบชาวอีสานเลย
เอารูปมารูปโชติพัฒน์มาตั้งคู่กับ
นายธนากรคงดอนหารน้องชายอ้าวทำไมอะ
คือน้องชายก็เพิ่งจะเสียชีวิตจากอุบัติเหตุไปเมื่อสามเดือนก่อน
นะครับแม่ของผู้เสียชีวิตเนี่ยเล่าบอกว่า
โชติพัฒน์เนี่ยเป็นลูกคนโตนะไปทำงานรับจ้างทั่วไป
อยู่เกาหลีใต้สามปีแล้วส่งเงินมา
ที่ผมบอกเป็นการขุดทองไง
คือส่งเงินมาจนสร้างบ้านได้อะโอ้โหนะครับ
แต่เมื่อสามเดือนก่อนครับสามเดือนก่อน
ธนากรลูกคนเล็กที่อยู่ไทยประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต
แล้วเสียใจที่น้องชายซึ่งเป็นน้องชายคนเดียว
จากไปครอบครัวนะฮะจึงให้กลับบ้าน

คาดว่าน่าจะเครียดเรื่องงานที่มีงานน้อยลงด้วย
ก็พยายามหางานใหม่นะครับ
แล้วก็ไปหาเพื่อนคนไทยด้วยกันนะครับ
แล้วอาจจะดื่มสุราไปแล้วจนช็อกเสียชีวิตนะครับ

กลับมาไม่อยากเห็นกลับมาเป็นเท่ากระดูกแบบนี้
ยอมรับนะว่าลูกชายเนี่ยก็ไปทำงานแบบผิดกฎหมายแหละนะครับ
ผีน้อยแหละนะหวังจะให้ครอบครัวมีชีวิตที่ดีขึ้น
นางป้อมคงดอนหันคุณย่าของผู้เสียชีวิตนะครับ
ก็ร้องไห้ตลอดเวลาท่านทำใจไม่ได้เลยนะครับ
ท่านนี้ฮะทำใจไม่ได้เลยนะครับที่ต้องเสียหลานชายนะครับค่ะ
แล้วก็มาเฝ้ารอรับเท่ากระดูกกลับมาทำบุญตามประเพณี
ดูสิโอ้โหหัวใจโอ้นะฮะ

แต่ว่าเรื่องการไปทำงานแบบผิดกฎหมายแล้วเป็นผีน้อย
อันนี้มันจะกระทบระยะยาวเลยนะ
คือมันจะไม่มีสวัสดิการถ้าคุณไปถูกกฎหมาย
คุณยังมีเงินกองทุนช่วยเหลือตรงนู่นนี่นั่นช่วยเหลือนะครับ